หากข้ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่

ขอให้จุด นี่ส่วนหนึ่งของคำสาบาน
ที่วันนี้ครอบครัวน้องชมพู่ไปสาบานร่วมกัน
แล้วก็ตอนที่สาบาน คือเขาก็ไม่ได้จุดครับ

เอาตรงถ้าชาวบ้านพูดขอให้ตายหาตายโหงเลยนะฮะ
เดี๋ยววันนี้เรามีบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย
เพราะว่าเอาจริงนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัน
ที่ครอบครัวของน้องชมพู่ญาติพี่น้องทุกคน
ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตา ออกมากันตั้งแต่ช่วงสายๆหน่อย
แล้วก็ไปทำพิธีที่วัดถ้ำภูผาแอก
เพราะว่าตาชาญคุณตาของน้องชมพู่
เป็นคนนัดหมายวันเวลาและให้ทุกคนไปร่วมกันสาบาน
วัดถ้ำภูผาแอกรวมถึงสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง

ใช่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตั้งแต่เช้าเลยนักข่าวของเราก็
อยู่กับครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ก็มีการทำอาหารเพื่อที่จะเอาไปถวายพระ
ที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้วก็ที่บ้านของตาชาญ

ออกไปตั้งแต่ตอนประมาณเก้าโมงสี่สิบแปดนาทีครับ
พอออกจากบ้านเสร็จแล้วปั๊บหลังจากนั้นค่ะ
ก็เป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
น้าตายน้าเสริมก็ออกมาพร้อมกัน
บ้านสุดท้ายที่ออกจากบ้านก็คือลุงพลกับป้าแตน
แต่ก่อนที่ลุงพลกับป้าแตนจะออกจากบ้านเนี่ยนะ
คือลุงพลป้าแตนเขาก็มีการจุดทูบ
จุดทูบเก้าดอกจุดเทียนหนึ่งเล่ม

ใช่เพราะว่าเขาก็อยากได้ความเป็นสิริมงคลไงคะ
แล้วตอนที่ลุงพลเดินทางไปกับป้าแตนเนี่ยนะคะ
ก็มีการนำพระนาคปรกสององค์กับภรรยาคุดหนึ่งองค์เนี่ยนั่งไปในรถยนต์ด้วย
ทีมข่าวของเรานะคุณกิติศักดิ์ก็นั่งรถยนต์ไปกับลุงพลและป้าแตน
ลุงพลขับป้าแตนนั่งคุยกันไปคุยกันมานะฮะ
คุณกิติศักดิ์พิติของเราก็คุยกับลุงพลและป้าแตน
ถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะครับ

จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ลุงพลก็จะนั่งฟังเพลงไปในรถ

แตนบอกเรื่องของคดีเป็นเรื่องของตำรวจ
ก็ไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้กังวลอะไร
ทีมข่าวของเราคุณติก็ถามอีกว่า
แล้วจะคืนดีกันได้หรือเปล่าครอบครัวเนี่ย
แตนก็บอกก็ต้องใช้เวลานะ
และทีมข่าวของเราบอกลุงลุงพล

พอฝนตกลงมาหลังคามันรั่ว
ทุกคนหันมามองโอ้สงสัยต้องยาแนวซะแล้ว
นั่นเป็นบรรยากาศรถของลุงพล
และทีนี้พอมาถึงทางขึ้นวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ

เอาจริงคุณผู้ชมถ้าเกิดคนที่แบบไม่ชินพื้นที่

นักข่าวของเราตามไปก็มีหอบมีเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ก็มาถึงบริเวณวัดทยอยขึ้นมาบนเขา
เพื่อที่จะไปที่วัดถ้ำภูผาแอก

เมื่อกี้ตอนที่นักข่าวนั่งอยู่ในรถลุงพลเห็นฝนตกใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ฝนตกถนนลื่นบางคนก็มาถึงช้าเร็วแตกต่างกันไป
ก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ

ทีนี้พอขึ้นไปด้านบนแล้วเนี่ยตาชาญ
ตาชาญก็ได้เริ่มตักน้ำทิพย์ศักดิ์ที่ไหลลงมาจากภูผาแอก
เพื่อนำมาทำพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
แล้วก็จะใช้ดื่มในพิธีสาบานนะคะ
ครับนี่ฮะแล้วก็มีการนิมนต์พระอาจารย์บุญมา
ท่านเจ้าอาวาสวัดภูผาแอก
มาเป็นเหมือนพยานในการทำพิธีครั้งนี้นะ
ใช่ค่ะก็มาสวดทำพิธีนะคะ
หลังจากนั้นตาชาญก็มีการยกขันห้าประเคน
ยกขันห้าอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ใช่ค่ะแล้วก็ไหว้บูชาพระรัตนไตร
ทีนี้พอสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตาชาญก็นำลูกแล้วก็ลูกเขย

คือแถวหน้าจะเป็นผู้ชายที่อยู่ใกล้พระ

มีนาแตนาแตเป็นลูกของตาชาญเป็นน้าของน้องชมพู่
มีเขยอีกสามคนนะครับก็คือลุงพลลุงพลเป็นเขยใหญ่
มีนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่เป็นเขยคนกลาง
และมีน้าเสริมก็เป็นลูกเขยอีกคนหนึ่ง
ส่วนแถวหลังข้างล่างข้างล่างเลยไม่แถวหลังข้างล่างจะเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะก็จะไล่ไปมียายสมควรมีป้าแตนนะคะแล้วก็มีแม่น้องชมพู่
รวมถึงอีกสองคนก็คือน้าตายกับน้ำฝน
ก็คือไล่เรียงกันสี่พี่น้องที่เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะทีนี้คำสาบานคุณสืบสกุล
เมื่อสักครู่คุณสืบสกุลพูดแค่ช่วงประโยคนึงใช่ไหม
ทีนี้คำสาบานแบบเต็มนะคะมีอะไรยังไงบ้าง

ให้ผมพูดเลยใช่ไหม ผมสาบานไปกับเขาด้วยเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะก็คงไม่ต้องมีอันเป็นไปแล้วนะ
ไม่เพราะว่าคุณสืบสกุลนำเสนอข่าวเฉย
คือคำสาบานเป็นแบบนี้ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น

ว่าหลวงปู่ลิ้นท่านศักดิ์สิทธิ์ยังไง

ใช่ฮะขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณวัดถ้ำภูผาแอกแห่งนี้ว่า
ข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่นั้น
ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปจนถึงแก่ความตาย

แต่ถ้าหากข้าพเจ้ามิได้มีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่
ข้าพเจ้าและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
คุณผู้ชมฮะเราไปฟังคำสาบานของทุกคน
ครอบครัวของน้องชมพู่ที่มาสาบานพร้อมกันเลย ดีกว่าข้าพเจ้านา
นะฮะ ดันลงคู่เลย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

สาบานเป็นคำสาบานดังที่ผมได้อ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังไปนะฮะ

คือทุกคนก็ต้องพูดคำสาบานเดียวกัน
เอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลก่อนตั้งนโมสามจบแล้วก็สาบานกันไป
แต่ว่าในช่วงสาบานเนี่ยคือนักข่าวก็ไปจับจังหวะการพูดของลุงพลเหมือนกัน
ว่าลุงพลไม่ได้พูดเหมือนที่คุณสืบสกุลบอกเมื่อกี้
คือลุงพลอาจจะมีการพูดและบางถ้อยคำเสียงอาจจะหายไป
ก็คือเหมือนพูดในลำคอหรือว่านักข่าวก็แววอะไรนะ
เงียบหูฟังให้ดีลุงพลพูดหรือไม่พูดนะประโยคนี้
มีประโยคขาดหายไปหรือเปล่า เออนะฮะก็ เนี่ยใช่ไหม ค่ะ
ลองลองฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ขอสาบานว่า
ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา
ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า มีอันวิบัติ มีอันชิบหาย
ให้ตายตกให้ตายโหงไปกับน้องอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่

นะครับคือในจังหวะที่ไปสาบานพร้อมกัน
กับคนในครอบครัวที่มีตาชาญเป็นคนนำ
คือลุงพลอาจจะเอ่ยไม่ครบหรือเสียงขาดขาดหายไป
ทีมข่าวก็สงสัยแต่ทีนี้มันอยู่ในช่วงจังหวะการทำพิธี
ก็เลยยังไม่กล้าถามแต่สักพักหนึ่งนะครับ
สาบานทุกคนดื่มน้ำอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าลุงพลแยกมาพูดคำสาบานเดี่ยว
นี่ฮะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ลุงพลแยกมาสาบานเดี่ยว
อันนี้นะฮะเดี๋ยวเสร็จพิธีอะไรกันทั้งสิ้นทั้งมวลก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเราค่อยไปถามและไปเคลียร์กับลุงพลว่า
ทำไมลุงพลถึงต้องทำแบบนั้น เรื่องคำสาบานจบไปเรื่องหนึ่ง ใช่ค่ะ
ตอนทีนี้พอกล่าวคำสาบานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาจะดื่มน้ำสาบานเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ
คือทุกคนก็จะดื่มน้ำสาบานอันนี้คุณพ่อน้องชมพู่
คือเขาจะไล่เลียงเลยค่ะคนแรกคือตาชาญ
ตามด้วยพ่อน้องชมพู่ หลังจากนั้นก็จะเป็นยายสมควร

แล้วก็จะเป็นน้าตายน้าฝน แล้วก็แม่น้องชมพู่ แล้วก็น้าเสริม
แต่ทีนี้ดิฉันก็มองอยู่เอ๊ะแล้วลุงพลกับป้าแตนล่ะ

ค่ะปรากฏว่าการดื่มน้ำสาบานเนี่ย

นี่น้าเสริม น้าเสริมลูกเขยคนหนึ่ง
อันนี้พ่อน้องชมพู่พ่อน้องชมพู่นายอนามัย
สรุปคือลุงพลกับป้าแตนเนี่ยไม่ได้ดื่มน้ำสาบานด้วย
คุณจำได้ไหมคือเขาก็แสดงความประสงค์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เหรอแล้วมันจะถือว่าพิธีสมบูรณ์ไหมคุณ?
ก็นั่นน่ะสิ ทีนี้เป็นช็อตของเรื่องของการดื่มน้ำสาบานนะ

พอหลังจากที่มีการเอาทูบไปปักเนี่ย
ปรากฏว่าลุงพลเอาทูบปักที่กระถางค่ะ
ปักลักษณะทูบเนี่ยกลับหัว
คือ ข้อผิดสังเกตสามอย่าง
คือตอนสาบานร่วมกันลุงพลสาบานเหมือนไม่ครบ

สองตอนดื่มน้ำสาบานลุงพลป้าแตนไม่ยอมดื่ม

สามลุงพลมาสาบานเดี่ยว
และหลังจากสาบานเดี่ยวเรียบร้อยแล้ว
คือสาบานคนเดียวเอาทูบไปปักปักกลับหัวอีก
ใช่ทีนี้มันก็เลยมีความสงสัยว่า

ลุงพลลืมลุงพลตั้งใจหรือยังไง

ก็ไม่รู้ไงทีมข่าวของเราก็เลย
โทรศัพท์ไปสอบถามถามใครดีล่ะ

แล้วก็เอาทูบปักแบบกลับหัวลงดินเนี่ย

ผมคิดว่าเป็นการกลับคำสาบานหรือเปล่า

เพราะว่าเนรนแอร์บอกว่าการที่เอาทูบปักกับหัวลงดิน

แบบนั้นมันจะเป็นการแก้อาถรรพ์

หรืออาจจะหมายถึงการล้มเลิกคำสาบาน
แล้วการสาบานจะกลายเป็นโมคะ

แล้วเนรนแอร์ก็บอกว่าเอาจริง

จะต้องปักทูบลงไปตามปกติ

ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือกำลังสัมภาษณ์แต่ละคนอยู่
เดี๋ยวอาจจะต้องไปถามลุงพลประเด็นนี้
รวมถึงข้อสังเกตทั้งสามข้อเลย
สาบานร่วมกันแยกมาสาบานเอง
ดื่มน้ำสาบานแล้วปักทูบกลับหัว
ยังไงเนี่ยฮะยังไงนะฮะมันมีคำถามอีกแล้วนะ

ขณะที่ตาชาญเองนะครับตาชาญเนี่ยซึ่งเป็นถือว่าเป็นผู้นำครอบครัวเลยนะฮะ
บอกว่าหลังจากทำพิธีสาบานครั้งนี้ก็อยากให้
มีการประสานรอยร้าวระหว่างสองครอบครัว
คือครอบครัวของพ่อแม่น้องชมพู่
กับครอบครัวของลุงพลป้าแตน
ถ้าเป็นไปได้อยากให้สองครอบครัวขอโทษขอขมากัน
แล้วกลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิม
ทีนี้นักข่าวเราก็ถามไงว่าหลังจากสาบานเสร็จแล้ว
เห็นเห็นช็อตไหมเราถามนักข่าวว่า

พ่อแม่น้องชมพู่ลุงพลป้าแตนเห็นไหม
นักข่าวบอกว่าไม่พอเสร็จแล้วทุกคนก็แยกย้ายกัน
เออ คุณผู้ชมคะ นะครับ
วันนี้เนี่ยมีตำรวจหกนาย
มาร่วมสังเกตการณ์ในการสาบานครั้งนี้

ก็น่าจะเอาไปรายงานผู้บังคับบัญชาทั้งหมดด้วยนะ คะข้าพเจ้าครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อที่วัดถ้ำภูผาแอกแห่งนี้นะฮะ
เราก็ไปดูซิประวัติของวัดเป็นอย่างไร

มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอย่างไรบ้าง

นี่คือพระอาจารย์ลิ้นหรือว่าหลวงปู่ลิ้นธีคปัญโย
ซึ่งจริงท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ
ต้องขอพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้ก่อน
ก็คือพระอาจารย์ลิ้นหลวงปู่ลิ้นเนี่ยแหละฮะพระอาจารย์ลิ้นทีฆปัญโย
ถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งวัดถ้ำภูผาแอก
ประวัติของท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพัน
ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบปีชวด
มรณะนะครับวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้า
ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดปีชวด
อายุของท่านคือ สี่สิบแปด ปี แล้วก็พรรษาของท่านคือ ยี่สิบเจ็ด พรรษา
ท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างมากเลยนะครับ

เรื่องเล่าเนี่ยเกิดขึ้นเกี่ยวกับปฏิหารของพระอาจารย์ลิ้นหรือว่าหลวงปู่ลิ้น
หลวงปู่ลิ้นในสมัยก่อนท่านก็จะทุดงไปปักกรด
ไปนั่งสมาธิตั้งจิตภาวนาอยู่ในถ้ำในป่าต่าง แล้วก็ท่านก็มาอยู่ที่นี่นะครับ
ปรากฏว่าสมัยนั้นยังมีผู้ก่อการร้ายเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ
เชื่อว่าพระอาจารย์ลิ้นเป็นสายให้กับตำรวจ
ทีนี้ฮะผู้ก่อการร้ายก็จับตัวพระอาจารย์ลิ้นจะยิงทิ้ง
ทีนี้ทำการยิงแล้วนะยิงไม่เข้าไม่ระคายผิวท่าน
ก็ต้องเปลี่ยนวิธีมาทุบด้วยไม้ แล้วก็ฝังร่างท่านไว้

แต่พอเช้าขึ้นมาอีกวันหนึ่ง พระอาจารย์ลิ้นท่านไปออกบิณฑบาต
เอ้าตัวผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฮะ
เห็นพระอาจารย์ลิ้นทำไมท่านยังมีชีวิตอยู่ก็เชื่อในปฏิหารไปขอขมาพระอาจารย์ลิ้น
พระอาจารย์ลิ้นบอกไม่ถือสาเอาความ นี่เป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเป็นความเชื่อและเป็นปาฏิหาริย์ของพระอาจารย์ลิ้นเขาเล่าให้ฟังตอนที่สร้างเหรียญพระอาจารย์ลิ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ให้คุณ
ค่ะ เป็นปาฏิหาริย์ของพระอาจารย์ลิ้นท่านนะฮะ แล้ว ก็เนี่ยชาวบ้านก็เปิดเผยเรื่องราวอีกนะครับ ใช่ ค่ะ
บอกว่าด้านบนของถ้ำนะครับก็ถือเป็นกุฏิที่สร้างอยู่กับถ้ำผาแอกเลย
ดวงพระอาจารย์ลิ้นจะปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่นี่เป็นหลักทางด้านจิตใจให้กับชาวบ้านระแวกนี้
สมัยก่อนอย่างที่บอกพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงแล้วก็มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
แล้วก็มีเรื่องเล่าอย่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ อะ ค่ะ
สำหรับตำแหน่งที่นั่งในการสาบานนั้นผมบอกคุณผู้ชมอีกครั้งผู้ชายทั้งหมดนั่งหน้า
ผู้หญิงนั่งข้างล่างในชั้นถัดไปนะครับผู้ชายก็มีตาชาญนะแต่ลุงพลพ่อชมพู่น้าเสริมนะครับ
ก็เป็นตาชาญกับลูกชายคนเล็กนะครับแล้วก็มีลูกเขยอีกสามคน
ส่วนผู้หญิงนั่งข้างล่างในชั้นถัดไปนะฮะก็มียายสมควรป้าแตน
นั่งติดกับแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็มีน้าตายกับน้าสายฝน
นั่งอยู่ข้างล่างเหมือนกันก็เป็นสี่พี่น้องกับแม่นะครับ
รวมเป็นห้าคนนะครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของถ้ำภูผาแอกก็คือนี่ฮะ
จุดที่มีน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ไหลลงมาจากภูผาแอกและน้ำทิพย์เนี่ย
ตาชาญก็เป็นคนไปเอามาเพื่อทำพิธีครั้งนี้นะครับ
คือน้ำทิพย์เนี่ยไหลมาทางวัดก็ได้มีการต่อท่อ พี วี ซี นะครับ
เพื่อให้น้ำไหลลงไปยังแท้งน้ำแล้วเอาเก็บไว้ให้กับผู้ที่เดินทางมา
เคารพหลวงปู่ลิ้นได้ดื่มหรือว่าล้างหน้าล้างตาเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ
ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่วัดถ้ำภูผาแอกแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ
ก็คือเนี่ยฮะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นอกจากนั้นก็ยังมีต้นไม้อายุ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี
ต้นไม้เก่าแก่นะครับแล้วก็วัดถ้ำภูผาแอกทางขึ้นเนี่ยก็จะค่อนข้างสูง
แต่ว่าเขาบอกใครขึ้นไปถึงจะถือว่าท่านเนี่ยมีบุญนะครับ
ตอนนี้ก็อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนในพื้นที่
แล้วก็คนต่างพื้นที่เข้าไปท่องเที่ยวกันด้วยนะฮะ
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามนะ
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องไปคุยกับลุงพลแหละ
แล้วก็ข้อสังเกตที่หลายคนดูการสาบานช่วงสายที่ผ่านมา

ปักทูบกลับหัวนี่หมายถึงอะไรครับลุงพล